คุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับพี่หนุ่มวงกลานะคะ

ล่าสุดเจอตัวนะคะหายมาสักพักแล้วล่ะค่ะ
แต่พี่ถุงกะลาก็บอกว่าโอ้โหนี่ก็อดใจอดแบบเป็นห่วงเหมือนกัน
กลัวว่าเวลาออกมาทำงานแล้วจะไปติดลูกสาวน้องมิว

คือแก้มยุ้ยมากคุณผู้ชมน้องมิวเนี่ยคือหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้วนะคะ

แล้วก็หมอสั่งห้ามเลยว่าคุณหนุ่มรอบหน้าเนี่ยน้องติดไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าถ้าติดมาเนี่ยคือการรักษามันลำบากเลยนะคะ
ส่วนตัวพี่หนุ่มเองนะคะก็บอกว่าโอ้โหโควิดไม่กระจอกนะครับผม
ตอนแรกที่ติดก็ยังฟิตอยู่นะคะโชว์วิทพื้นในโรงพยาบาล
พอผ่านไป๓๔วันไข้ขึ้นสูงอาการหนักมาก

คุณหมอเลยกำชับอย่างที่บอกไปห้ามติดโควิดรอบ๒

งานนี้คุณพ่อเลยต้องตั้งกาดสูงสุดค่ะ
ถ้ายังไม่ชัวร์ก็จะไม่อุ้มลูกเลยค่ะ

เดี๋ยวพี่หนุ่มเขาแถลงข่าวโปรโมทไปแล้วคุณผู้ชม
ภาพนี้คือย้อนกลับไปประมาณแบบเกือบสามปีที่แล้วอะ

แล้ววันรุ่งขึ้นเหมือนจะทำโปสเตอร์

ที่มีการประกาศติดนะคะก็ล้มไปค่ะคุณผู้ชม
ก็ล่าสุดเดี๋ยวกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดทั้งหมดจากพี่หนุ่มวงกลาเลยค่ะ หายได้ประมาณสักสิบวันสิบวันสิบกว่าวันแล้วนะครับผมเป็นคนแข็งแรงนะออกกำลังกายตลอดผมสุดแบบไม่น่าเชื่อ งาน
เดือนทั้งหมดที่เคยคิดว่าจะไปรับหลังจากวันที่ห้าก็ต้อง cancel ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอที่ดูแลลูกสาวอยู่บอกว่าภายในสองเดือนนี้ครับอย่าให้ลูกสาวติดอีกช่วงหลังก็ต้องแยกครับคอนเสิร์ต หนุ่มกะลาครับ Impact สองรอบเดือนกันยา
ยาอย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ก็โควิดเริ่มคลี่คลายกันแล้วนะคะ

ใช่แล้วความคึกคักกลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าอาจจะได้ไปเริงล่าอย่างเต็มที่